รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

เพราะตอนนี้ผมจะเปิดร้านแข่งกับกระเป๋า

กระเป๋าก็นี่ไม่ได้ตอนนี้ลูกค้าเยอะมากเลย

น้ำแบบเต็มกระเป๋าเปียกผม

ไปใส่อะไร มึงไปใส่

นี่นี่ผมจะเปิดร้านขนม

แต่ว่ามาบ้างไม่มาบ้างทำงานแบบพาร์ทไทม์
วันหนึ่งมีอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันมาวันไหนมั่ง
ก็ มาเฉพาะวัน

ฉันก็จะมามาวันอาทิตย์

ก็ จะพักสักสองวันก็ไปเลิกอีกที
วันอังคารพุธพฤหัส แล้วก็จะไปทำอีกทีก็ศุกร์เสาร์ ตายแล้ว
เจ๊เนาะ นั่นน่ะสิ อย่างนี้ร้านจะอยู่ได้ไงอะ เจ๊ตกใจทำ
ไม ที่พูดเนี่ยมันมาทุกวันเลยนะ ทำไมอะ
แล้วจะเปิดร้านขนมอะไรอะคะ?
อยากทำขนมเออ ฉันอยากมีใครช่วยคิดไหมแบบไอ้
ขนมแบบพวกเปียกปูนข้าวต้มมัด

อย่างกล้วยบวชชีก็อะไรไงเปลี่ยนชื่อ
กล้วยบวชชีเปลี่ยนได้ เปลี่ยนเป็นนาลีจำศีลไง เปลี่ยนเป็นอะไรอะ
เฮ้ย เออจริง
แล้วอย่างหนมเปียกปูนอะ หนมเปียกปูน ฮะ จรกาลงสง

นี่แหละเปียกปูนเหมือนกัน ใช่ อ๋อเหรอ แล้วถั่วดำอะ
ถั่วดำก็จระกาลงสง แล้วแต่มึงจะพูดอะไรมาก่อนกูก็เอาอันนั้นแหละ เอาเหรอ แล้ว เออ แล้วอย่างรวมมิตรอะเจ๊ ทำไมชื่อมันเปียกปูนเลย
ขนมรวมมิตรจะใช้ชื่ออะไรดี รวมมิตรเหรอ นานๆเจอกันที เฮ้ย แล้วขนมบ้าบิ่น
นะ ขนมไม่เต็มเต็ง ก็ได้ ขนม คุ้มข้างก็ได้ เอ อ ขนมคุ้มข้าง เฮ้ยดีดีแต่นี่มันมีฉันยังขาดพนักงานนะดิ
เนี่ยนะพนักงานเพิ่มอะเนี่ยอย่างฉัน

กาศ ป้ายหมายประกาศโธ่ อย่างเนี้ยมันไม่ทันใจหรอก นี่ไง อ้าวถ้าปิดแล้วใครจะเห็นนะเปิดไว้สิ ไม่
ไปหมด ก็ทำไมอะก็ไม่คิดค่าแรงไง ก็ถูกแล้วเขาเอายังไงสรุป ต้องเลี้ยงด้วย
เจ๊จะบอกว่าเจ๊จะกินน้ำตกสาลิกา เปล่า ถ้าบะหมี่ต้องกิน

ต็มเลยอะ อยากจอดกินหลายที่แล้วแต่กลัวมันแพงบะหมี่โหน่งชะชะชะ บะหมี่อะไรอะ เออ ไม่ต้องไปกินหรอก ใช่ไม่ต้องไปรอตอนเย็น ร้านไอ้โหน่งไงพวกเราไม่คิดวะ

คาถูกที่สุด ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารร้านโหน่งชะชะช่าสามเมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
บะหมี่แห้งต้มยำ
บะหมี่เกี้ยวน้ำต้มยำ สาม

คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร
แล้วจะช้าอยู่ทำไมเข้าไปที่เฟซ
สแลชแกงป่วนด้วนราคา
ผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราคนต่อไปค่ะ

แล้วนี่มาทำไมเนี่ย
อยากกินมะม่วงครับ พี่เห็นใจน้อง

นี่โยเกิร์ตรสมะม่วง
ของพี่นี่ไอศครีมครับผมรส
มะม่วงน้ำปลาหวานครับผม
แล้วสรุปอาหารรสมะม่วงสามแบบนี้

นี่คือป๊อกกี้นะฮะ จ้า

กล่องนี้คุณคิดว่าราคา คงจะแพง ค่ะ

โยเกิร์ตรสมะม่วง

อันนี้โย รสมะม่วง ไม่เสียแรงที่ซ่อน รสมะม่วง

ของผมคิมหันครับผม
ไอศครีมนี่รสมะม่วงนะฮะ

ผมถูกกว่า อันนี้ถูกกว่าน้องเอ๋ย

เอาล่ะนะคะสามแบบนี้ค่ะ
ล้วนมีมะม่วงผสมอยู่ข้างในนะคะ

ชอบทานมะม่วงล่องอกอะจ้ะ
ม่วงนี่ชอบไหมฮะ ไอศครีม ข้าวเหนียว

เดี๋ยวนี้เขาทำเนอะเอามะม่วงมาทำ ใช่

รสมะม่วงสองกล่องที่คุณจัสมินไม่ได้เลือก

และเป๊กจะเฉลยที่โยเกิร์ตดัชชี่ซัมเมอร์แมงโก้

เอาล่ะขอให้ไอศครีมคิมหันนะคะ
มะม่วงน้ำปลาหวานเป็นสินค้าที่แพงกว่าสิบสี่บาทก็แล้วกัน
และไอศครีมแท่งนี้ค่ะราคาอยู่ที่

แพงกว่าไปเยอะเลยนะคะ
โยเกิร์ตดัชชี่ค่ะเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
เอาล่ะผ่านคำถามข้อที่หนึ่งมาได้ค่ะ
ตอนนี้คุณจัสมินคะสะสมไปแล้ว สองพัน บาท
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น สี่พัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

นี่คือบี้พลาสติกนะฮะ ห้าสิบคัน ค่ะ

อยู่ในนี้คุณภาพ ดีมาก

อันนี้เขาเรียกว่าซ่อมพลาสติก
ห้าสิบคันเหมือนกัน ราคาถูกที่สุด ค่ะ

ของผมช้อนพลาสติกครับผม
ใช้กินไอศครีมก็ได้น้ำแข็งใสก็ได้
คันเหมือนกัน ถูกมาก
อันนี้ถูกสุด เฮ้ยอย่า โกหกนี่ถูก อันนี้ถูกที่สุด ผมถูกกว่า ของ ผมถูก กว่า ของผมถูก
นี่คือคำถามข้อที่สองค่ะมูลค่า สี่พัน บาท
ราคาถูกที่สุดค่ะ

ขอบคุณครับ
เอาล่ะมีดซ่อมช้อนไอศครีมค่ะ

คิดว่าอันนี้ค่ะ เพราะว่า อันเล็กที่สุดค่ะ ทำไมฮะ เอาเหรอ
ตอบเลยนะคะคุณจัสมิน งั้นเป๊กจะเฉลยที่อันที่คุณจัสมินเลือกค่ะ ค่ะ

เฉลยที่ช้อนไอศครีมพลาสติกนะคะที่คุณจัสมินเลือกราคาตั้งต้นมาที่

นะและเป๊กจะเฉลยที่ซ่อมพลาสติก
ราคาต้องแพงกว่าสามสิบเก้าบาทและราคาอยู่ที่
เอาล่ะมาที่มีดพลาสติกค่ะขอให้แพงกว่าสามสิบเก้าบาทถึงจะได้ไปต่อ
คุณจัสมินคะมีดพลาสติกราคาอยู่ที่
คนสวย
เก่งมากช้อนไอศครีมพลาสติกนะคะเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด โอ้
ผ่านมาแบบฉลุยเลยง่ายเลยอะ
เหมือนเห็นป้ายราคาแบบสายตาเอ็กซเรย์
นะผ่านข้อที่สองมาแล้วค่ะตอนนี้สะสมไปแล้ว สี่พัน บาท
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
ขอให้ใส่ตาเอ็กซเรย์อยู่กับคุณจัสมินไปตลอดนะคะ
เพราะว่าข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ
ข้อต่อไปถามเหมือนเดิมเลยค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
ที่อยู่ตรงหน้าเป๊กนะคะคือน้ำส้ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบแก้ว
ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร แพ็ค หก แก้วอยู่ตรงนี้
อันที่สองนี้ค่ะเป็นน้ำส้ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบขวด หนึ่ง ลิตรนะคะ
อันที่สามนี้ค่ะเป็นน้ำส้ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดขวดเล็ก สามร้อยมิลลิลิตร
ต่อหนึ่งขวดแต่แพ็คหกทั้งหมดเป็นน้ำส้ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยค่ะ
ถามว่าสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

ชอบทานแบบว่า คั้นสดๆหรือว่าเป็นขวดเป็นอะไรนี้
คั้น สดค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้เดาหนูว่าอันนี้เพราะว่าปริมาณน้อยสุดแต่นี่คั้นสดสด

อันนี้ร้อยหกสิบ
อันนี้ร้อยหกสิบต่อแก้วนะคะแล้วก็มีหกเหมือนกัน

ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเก้า
เปิดวันที่ยี่สิบเก้าเลยนะใจหายไหมใจหายไหม

ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด

เอาแล้วอันนี้จะถูกลงไปอีกหรือจะแพงขึ้น
และราคาอยู่ที่

น้ำส้มแบบแก้วค่ะเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
เก่งมากเลยอะ
เอาล่ะคุณผ่านข้อที่สามมาแล้วค่ะ
ชิลง่ายสบายอะนะคะ
ข้อต่อไปกดดันกันด้วยตัวเงินอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ
ข้อต่อไปเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ

ถามเลยค่ะว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ

อ๋อ สวัสดีฮะ ปันเอง
ป๋า โอ้ป๋านี่

เลย โอ้โห
วันละคนวันละคนเลยนะ
ไม่ไหวติงบอกได้เลยว่าไม่ไหวติง แน่
อำอะไรอะอำให้มันแบบใหม่ๆเลยพี่
อำเก่าๆแบบนี้เด็กรู้หมดแล้ว
เดี๋ยวก็บอกว่าแหมเมื่อวานผมสั้น

ไม่ที่บอกว่าพามาไม่ซ้ำหน้าไม่ได้หมายถึงพี่

อ้าวเป็นซะอย่างนั้นไป
ตอนนี้พักให้คู่รักเขาไปเคลียร์กันก่อน
ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อ
พร้อมกับคำถามข้อที่สี่ของคุณจัสมิน